ส่วนช่วงนี้ครับมาติดตามผลงานของนักกีฬาไทยที่น่าสนใจครับ
มาดูสองพี่น้องนะครับโปรที่ผลงานดีที่สุดนะครับ
ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูการนี้โดยโปรเมขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก
เป็นครั้งที่สามรวมถึงยังเป็นโปรคนแรกนะครับที่กวาดทุกรางวัลใหญ่ของ

แล้วก็รู้ดีว่าประเทศไทยนั้นมีแฟนที่ติดตามผลงานของทีมเรอัลมาดริดจำนวนมาก
ดังนั้นก็หวังว่าน้องๆจะนำความรู้เรื่องของฟุตบอลในวันนี้ไป
ไขว่คว้าความฝันในอนาคตครับ

เพื่อไต่อันดับโลกของนักมวยไทยกันบ้างครับ
ดาวรุ่งผีพุ่งใต้ดาวเหนือเรือไวกิ้งครับ

ของเราก็ได้ยาวครับแล้วจังหวะบวกนี้โอ้โห
ถือว่าเป็นหมัดเด็ดเลยครับเพราะว่าเกมก่อนหน้านี้สูสี
แต่เราก็ทำได้ดีแต่บวกขวาจังหวะนี้โดนเต็มๆครับ
ผ่านไปยกสามดาวเหนือบวกขวาซอนนี่ร่วงไปครับให้กรรมการ ได้นับ
แล้วก็มียุติการชกไปเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ไล่ยำครับ
เพิ่มสถิติชนะรวด สิบสี่ ครั้ง แล้วก็เป็นการชนะน็อกถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับ
ต่อไปดาวเหนือจะชกตัดเชือกเพื่อหวังเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง
จากนั้นจะผลักดันชิงแชมป์โลกนะครับกับทางอีวานบารันซิสของรัสเซียภายในปีหน้า
เน้นย้ำโปรแกรมนะครับหลังจากจบฟุตซอลแล้วยังมีมวยให้ดูครับ
ขอกระชากแชมป์นะครับจากเกรียงไกรแก้วสำริดพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นถ่ายทอดสดหลังจบฟุตซอลนะครับ สี่โมงถึงหกโมงเย็นครับ